แล้วน้ำมันก็รั่วไหลลงมาโดนปลั๊กไฟ
เพราะว่าหลังคาเนี่ยรั่ว
มันก็เลยเกิดเหตุไฟไหม้
แบบนี้คุณ
เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ร้อยตำรวจเอกมานิดบุญแต่งค่ะ
รองสวสอบสวนสพบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
พร้อมกับรถดับเพลิงเทศบันตำบลท่าข้าม
หน่วยกู้ภัยเทศบาลตะบนท่าข้าม
เข้าไปตรวจสอบเหตุไฟไหม้เลยค่ะ
ไฟไหม้ที่บ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่สามตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกง
แล้วไปถึงพบว่าไฟกำลังลุกไหม้
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวค่ะ
ลักษณะเนี่ยยกสูงแล้วไหม้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าบ้านเป็นไม้
เจ้าหน้าที่ก็เลยเร่งฉีดน้ำดับไฟที่กำลังไหม้นะคะ
เพื่อระงับเพลิงให้ได้เร็วที่สุด
งานนี้ต้องบอกว่าใช้เวลารวดเร็วเหมือนกันนะคุณ
สิบนาทีนะคะก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ทั้งหมดเลย
เจ้าของบ้านค่ะชื่อว่านายเทียมพรมซิริอายุเก้าสิบปี
ต้องบอกว่าคือเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบักกงเลย
จากการสอบสวนเบื้องต้นจากชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ในระแวกนั้นนะคะ
ก็ทราบว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างหนักมากใช่ไหม
แล้วจู่ก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นบริเวณห้องนอนของนายเทียมเลย ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็รีบเข้าไปช่วยนายเทียมทันที
โดยนำนายเทียมเนี่ยออกมาใช่ไหมคะแล้วก็นายเทียมเนี่ยบอกว่าหลังคาบ้านน่ะ
มันรั่ว แล้วน้ำฝนมันหยดลงมาพอมันหยดไหลลงมาเนี่ย อืม
มันไปโดนปลั๊กไฟในห้องนอนแล้วไฟมันก็ช็อต
ทำให้เกิดเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วคุณผู้ชมยังไงก็ต้องฝากเตือน
ช่วงนี้ฝนฟ้าตกนะคะบ้านเรือนตรงไหนรั่วตรงไหนชำรุดเนี่ย
รีบซ่อมแซมกันให้ดีด้วยนะคะรวมไปถึง
ใครที่เสียบป้งเสียบปั๊กทิ้งไว้เนี่ยก็ตรวจตราบ้านเรือนด้วยนะจ๊ะ